ต่อกันที่คู่รักคู่หวานอย่างป๊อกมากกี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ทั้งคู่เพิ่งจะควงคู่กันไปโชว์สวีทหวานที่พัทยามามาหมาดเลย
แต่ต้องบอกว่าสาวมากกี้ก็ออกตัวเลยว่าน้ำทะเลเนี่ยไม่ได้หวานจนเกินไปนะคะ
หลังจากแฟนได้มีโอกาสเห็นภาพของนางเอกสาวมากกี้ราศีกับแฟนหนุ่มป๊อกพัศรกร
ที่ไปรับลมทะเลด้วยกันก็เห็นถึงความหวานของคู่รักคู่นี้นะคะ
พบความเซ็กซี่เล็กในตัวของนางเอกสาวซะด้วยแหละ
งานนี้มากกี้เผยว่าน้ำทะเลที่พัทยาเนี่ยไม่ได้หวานนะ
เพราะไปกับแก๊งเพื่อนอีกหลายคน
ส่วนที่เห็นว่าทั้งสองมีโมเมนต์สวีทโอบตัวกันนั้นนะคะ
นางเอกสาวรับว่าแม้จะเป็นอย่างที่เห็น
แต่เจ้าตัวคิดว่าไม่ได้ทำอะไรที่เสียหายหรือว่าเกินงาม

ก่อนจะเผยถึงเรื่องชุดว่ายน้ำสุดเซ็กซี่ค่ะ

ซึ่งแฟนนุ่มก็เอ่ยปากชมว่าเธอออกกำลังกายแล้ว

ก็มีภาพโอบบนเรืออะไรอย่างนี้
มีถ่ายรูปบนเรือกันบ้าง

ดูแบบไม่ดีอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างนี้

ไม่ค่อยหวานค่ะไม่ได้หวานขนาดนั้น
เพราะเป็นทริปแบบเพื่อนมากกว่า
เรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร

อะไรเหมาะสมไม่เหมาะสม
ค่ะ แต่ไม่มากเพราะว่า
ก็ได้ตามที่เรารู้สึกว่าสมควร

พี่ป๊อกมีแบบห่วงสแกนอะไรก่อน
ไม่ด้วยความที่เขาก็แบบว่าไม่ได้แบบ

เขาก็มีบอกเออออกกำลังกายแล้วดูแบบว่าดูเฟิร์มขึ้นนะ
แต่ว่าไม่ได้แบบแซวเรื่องแบบเซ็กซี่หรือไม่เซ็กซี่หรืออะไร